คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของนักเรียนหญิงชั้นม

คือตอนแรกข่าวก็ออกมาว่าเสียชีวิตเป็นเพราะว่าหมัดแมวกัด

ทีนี้ค่ะทางแม่ของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เชื่อว่าลูกสาวป่วยจากโรคที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
หรือที่เรียกโรคพุ่มพวงหรือว่า ไม่ใช่เรื่องของหมัดแมวกัด

แม่บอกว่าอยากให้รอผลตรวจชิ้นเนื้อ

คืออีกประมาณสักสองสัปดาห์น่าจะรู้ผลนะคะ
ครอบครัวได้นำศพของนางสาวสุนิสาธรรมโม
หรือว่าน้องมิววัย สิบหก ปี นักเรียนชั้นม ห้า เนี่ยนะคะ
กลับมาตั้งประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
บรรยากาศเป็นเพื่อนนักเรียนของน้องมิว
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
น้องมิวเสียชีวิตหลังจากที่ไปคลุกคลีกับแมวแล้วก็โดนหมัดแมวกัด
แต่ว่าใบรับรองแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของน้องมิว
ว่าติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างรุนแรง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามญาติของน้องมิวก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าที่บ้านเนี่ยนะเลี้ยงแมวเป็นแมวตัวผู้เลี้ยงเอาไว้ตัวหนึ่ง
แต่ก็ยังมีพวกแมวจรจัดนะคะอยู่อีกประมาณเจ็ดตัวแปดตัวเนี่ยมาอยู่ด้วย
แล้วน้องมิวก็มีอาการคันมีตุ่มขึ้นตามตัวตามแขนตามขา
ญาติก็บอกว่าคาดว่าน่าจะถูกตัวหมัดจากแมวมากัด
น้องมิวแพ้ แล้วทีนี้ก็ไปหาหมอที่คลินิกก็คือรักษาตามอาการนะคะคุณผู้ชม
กินยาด้วยทายาด้วยแต่ก็ยังไม่หายขาด
เพราะว่าแมวมันก็ยังอยู่ที่บ้านไง แล้วหมัดแมวมันก็ยังอยู่ที่ตัวแมวก็คือเหมือนกับว่า ครับ
ก็โดนอยู่เรื่อยสุดท้ายเลยตัดสินใจเอาแมวไปไว้ที่อื่น
ป้องกันไม่ให้โดนหมัดแมวเนี่ยกัดอีก จนมาเมื่อเย็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคมอะค่ะ
น้องมิวมีอาการเหมือนกับอ่อนแรงตัวร้อนแล้วก็มีตุ่มขึ้นตามแขนขาตามลำตัว
ทีนี้ ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลวิเชียรบุรี จนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมอะค่ะ
อาการน้องก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะจนต้องส่งตัวน้องไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราชที่พิษณุโลก
แล้วอาการมันก็ทรุดหนักลงเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมจนน้องมิวเนี่ยเสียชีวิตในวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
แม่ของน้องมิวเนี่ยนะคะคือคุณแม่พิมยุดีสุวรรณศรีก็บอกว่าตอนนี้แม่ยังสงสัยเรื่องสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าหมอเนี่ยระบุว่าติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรง ที่ใบมรณบัตรเนี่ยระบุอีกแบบนะ
ระบุว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ แต่ว่าไอ้เรื่องที่น้องมิวบอกว่าถูกหมัดแมวกัด ที่บริเวณลำตัวที่บริเวณแขนเนี่ย
แม่บอกว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าน้องมิวอะโดนหมัดแมวกัดมาเป็นเดือนแล้วอะรวมถึงโรคไข้เลือดออก
ก็บอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าล่าสุดคุณหมอก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องไข้เลือดออก
แต่แม่เชื่อค่ะว่าสาเหตุที่ทำให้น้องเสียชีวิตน่าจะเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือที่เรียกกันว่าโรคพุ่มพวงเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้แม่บอกอยากให้รอผลการตรวจชิ้นเนื้อที่ส่งไปตรวจก่อน ตอนนี้เข้าแลบอยู่ค่ะ
จะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วน้องมิวเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
แล้วแม่บอกว่าหมอบอกให้รออีกสักประมาณสองสัปดาห์ถึงจะรู้ผลนะคะ